กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
กับผมจุติไกรฤกษ์ พรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ที่ผมกลับเรียนท่านประธานนี้ก็ขอ กราบเรียนว่า
ผมได้รับฉันธานุมัติจากท่านสสสัน
เวลาของสภานะครับ พวกเรานั้นเห็นชอบ นโยบายรัฐบาล
แล้วก็อยากสนับสนุนให้รัฐบาลชุดนี้ได้อยู่ครบเทอมสี่ปี
ด้วยเหตุที่สำคัญว่าปัญหาของประเทศต้องการความต่อเนื่อง
แก้ปัญหาจากรัฐบาลชุดที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่วางรากฐานไว้แล้วแล้วก็จะแก้แบบถอนรากถอนโคนให้หมด
เราถูกใจเรื่องของการลดค่าครองชีพครับ ลดราคาพลังงาน
ที่ประชาชนทั้งประเทศ ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่จะได้ประโยชน์
ลดราคาน้ำมัน ลดราคาไฟฟ้า ลดราคาก๊าซหุงต้ม
ผมคิดว่าหลายท่านไม่ทราบหรอกครับว่า สิบห้า เดือนที่ผ่านมานั้น
รัฐนั้นได้อุ้มราคาดีเซลถูกกว่าต้นทุนลิตรละหกบาท
ราคาไฟฟ้าที่ประชาชนจ่ายนั้น จ่าย ต่ำกว่าต้นทุนจริง
ก๊าซหุงต้มก็จ่ายต่ำกว่าต้นทุนจริง
รัฐบาลเป็นผู้แบกภาระแทนทั้งหมด
เราได้ใช้บริหารเงินนั้นหนึ่งแสนกว่าล้านบาทเพื่อดูแลให้ประชาชนนั้นไม่ได้รับผลกระทบ วันนี้มีใครคิดบ้างไหมว่าที่บ่นว่าน้ำมันแพง
ดีเซลนะครับ ประเทศไทย สามสิบ บาท

ในขณะที่สิงคโปร์นั้น หกสิบสี่ บาท กับ หกสิบเจ็ด บาทต่อลิตร
สหยุโรป อี ยู นะครับ
เบนซิน ลิตรห้าสิบสี่บาท

ทั้งหมดนั้นก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่สร้างความสุขคนไทยไม่ต้องแบกภาระ
แต่อย่างไรก็ตามวันนี้พรุ่งนี้
รัฐบาลจะประชุมเพื่อลดราคาค่าไฟเพิ่มเติม
ผมกลับเรียนท่านประธานว่าต้องใช้เวลาพอสมควร
ในการแก้ไขปัญหาค่าครองชีพ
เพราะว่าคงต้องไปรื้อโครงสร้างดูสัญญา
ว่าจะทำให้การลดราคาพลังงานนะครับ
น้ำมันไฟฟ้าก๊าซหุงต้มนั้น
ทำได้มากกว่าที่จะทำอยู่หรือไม่
ประเด็นที่ประชาชนถูกใจ
ประเด็นที่สองคือแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนครับท่านประธานครับ
ท่านประธานทราบไหมครับว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติ
สำรวจว่า คนไทยมีหนี้สินครัวเรือนเฉลี่ย
ครัวเรือนละ ห้าแสน บาท
หนี้สินครัวเรือนทั้งหมดมี สิบห้า ล้านล้านบาทครับท่านประธานครับ
ของยอดนี้เป็นหนี้นอกระบบ

ที่ผ่านมานั้นเราได้ใช้ธนาคารของรัฐธกสออมสินธนาคารอิสลามทางกรุงไทย
และก็หน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหานี้นอกระบบ
ทำมาได้เจรจาหนี้ไปได้ประมาณหมื่นกว่าล้าน
นอกจากนั้นแล้วเราได้มีพรบทวงหนี้นะครับ

ไม่ยึดบ้านไม่ยึดเครื่องมือทำมาหากิน
สำคัญต้องขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี ท่านใหม่ว่า
ท่านที่ดูแลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
คือคนจน สิบสี่ ล้านคนนั้น ได้รับการดูแล

นอกจากนั้นแล้วถ้าจะดียิ่งขึ้น
รัฐบาลช่วยกรุณาดูนะครับกระทรวงการคลังว่า

นำไปกู้ฉุกเฉินเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นบาทได้หรือไม่
เรื่องนี้ก็ฝากท่านนายกรรมตรีไปด้วย
สิ่งที่เป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับหนี้ครัวเรือนคือหนี้นอกระบบครับท่านประธานครับ

มีภรรยาไปค้ำประกันเงินกู้

ดอกบอกว่าไม่แพงร้อยละยี่สิบ ต่อเดือน
จริงๆแล้วคือร้อยละสองร้อยสี่สิบ ต่อปีนะครับ

ก็จะโดนเรื่องทวงหนี้โหดนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ วันนี้ท่านรัฐบาลชุดนี้บอกว่าจะแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน
ก็ขอให้ได้ใช้ธนาคารของรัฐที่เคยช่วยอยู่แล้ว มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
หลายแสนครัวเรือนนั้นได้ทำต่อแล้วก็ดำเนินการต่อ
โดยให้อัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมแล้วก็ไม่โหดเหมือนกับพวกทวงหนี้
นอกจากนั้นแล้วท่านประธานจะเห็นนะครับเรื่องที่โศกนาฏกรรมที่จังหวัดนครปฐม
ท่านประธานดูจะเห็นว่ามือปืนที่ถูกตำรวจวิสามัญนั้น
มีอาชีพทวงหนี้ครับ มีอาชีพปล่อยเงินกู้นอกระบบครับ
ตรงนี้แหละครับคือความทุกข์ของประชาชนทั้งประเทศ
ว่าทำอย่างไรเขาจะเข้าสู่เงินกู้ในระบบได้
อย่างที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้พูดมาว่ารัฐบาลมี
ก็อยากจะติดตามว่าภายในหกเดือนสิบสองเดือนนั้น
หนี้นอกระบบนั้นจัดการไปไม่มีสวยนะครับไม่มีสวยนอกระบบ
แล้วก็อีกอย่างยิ่งก็ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีที่ประกาศว่า
จะไม่ซื้อขายตำแหน่งจะไม่มีสวยนั้นได้ช่วยไปดูด้วยครับว่า
ทุกหัวระแหงทุกอำเภอนะครับว่าอย่าให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ทำงานแฝงไปเก็บค่าตรงที่โน่นที่นี่นะครับแม้กระทั่งจังหวัดชุมพร
อำเภอท่าแซะก็บ่นว่าประชาชนนั้นมีภาระหนัก
ที่จะต้องจ่ายนอกระบบ ซึ่งไม่จำเป็น นอกจากนั้นแล้ว
เป็นนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติที่จะแก้ไขกฎ แก้ระเบียบ
พฤติกรรมที่รังแก่ประชาชนครับ กราบเรียนท่านประธานว่า
วันนี้หนี้ครัวเรือนไทยที่มีอยู่เนี่ย เราสามารถจะทำอย่างไร
ให้ประชาชนนั้นลดภาระในการจ่ายดอกเบี้ย นอกระบบให้ได้มากที่สุด
สุดท้ายครับท่านประธานครับผมกราบเรียนท่านประธานว่า
ผมถูกใจมากที่ท่านนายกรรมตรีนั้นได้ประกาศว่ารัฐบาลจะสร้างความชอบธรรม
ในการบริหารราชการแผ่นดินในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ด้วยการฟื้นฟูหลักนิติธรรมที่เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพโปร่งใส
และเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศเพราะการมีหลัก นิติธรรมที่น่าเชื่อถือ
เป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางความคิดและสังคมที่สำคัญของประเทศ
ประสิทธิภาพมากที่สุดในการพัฒนาประเทศ
วันนี้ผมกราบเรียนท่านประธานว่าเรามีเรื่องท้าทายสามเรื่องคือ
ราคาสินค้าที่แพง ต้นทุนพลังงานที่แพง
เรื่องหนี้ครัวเรือนหนี้นอกระบบ
คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นครับท่านประธานครับ
วันนี้ในตลาดที่จะต้องดูแลที่ดีใจท่านนายกรัฐมนตรีประกาศว่าจะผ่าตัดตลาดหลักทรัพย์
นะครับ ขอให้ ทำเรื่องนี้จริงจัง เพราะว่าวันนี้ท่านประธานทราบไหมครับว่ามี ห้า บริษัท
ที่ จะมีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชนแล้วก็นักลงทุนอย่างน้อย สี่หมื่นแปดพัน รายนะครับ
ที่สูญเสียเงินลงทุนเป็นเงินออมของชีวิตนั้น
กับการที่พฤติกรรมที่เขาจับไม่ได้ไล่ไม่ทันและวันนี้ยังไม่มีใครได้รับโทษเลย
ที่เป็นเงินออมของคน ระดับกลางนั้น ระหว่างระบอบประชาธิปไตยกับโจราธิปไตย
ใครจะชนะ วันนี้เราได้เห็นนะครับว่า จังหวัดนครปฐม
ตำรวจดีแพ้ตำรวจไม่ดี แต่เราก็จะแก้ไข
ให้ตำรวจดีชนะตำรวจไม่ดี การล่อไปชี้เป้ากำจัดอุปสรรค
แล้วก็เรื่องของที่รังแก่ประชาชนคือรถบรรทุกน้ำหนักเกินกฎหมาย
ท่านประธานทราบไหมครับว่างบประมาณที่ใช้ในแต่ละปีในการซ่อมถนนนั้น
หลายหมื่นล้านบาทครับ สู้เอาเงินต่างๆเหล่านี้ไปช่วยเงินกองทุน
ความเสมอภาค ทางการศึกษาของรัฐบาล ซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์นั้นได้ช่วยให้เด็ก
ต่อลมหายใจเรียนหนังสือต่อได้ถึงสามล้านคน
รัฐบาลประหยัดเงินเหล่านี้ไปเอาเงินเหล่านี้ไปช่วยเงินกองทุน
ความเสมอภาคทางการศึกษาสักหมื่นล้านจะทำให้เด็กไทยอีก หลายล้านคนนั้น
ได้พ้นจากความยากจนข้ามรุ่นแล้วก็สามารถ เรียนจบ
มีการศึกษาแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี
นี่คือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า เราเห็นปัญหาของประเทศ
เราเห็นความท้าทายว่าครอบครัวทั้งหมดที่มี สี่แสน สี่ล้านหนึ่งแสนครอบครัวที่ยากจน
หลายมิติ เราเห็นนักเรียน สี่ล้านสามแสนคนที่ยังขาดเงินทุนเรียนหนังสือ
เรามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคน
เรามีเด็กที่ต้องอยู่กับปู่ย่าตายายโดยที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อีกสี่ล้านแปดแสนคน
สิ่งต่างเหล่านี้เป็นความท้าทายรัฐบาลที่ควรจะต้องทำสิ่งต่างๆดีๆ
และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนั้นมีความมุ่งมั่นแล้ว
ผมฝากถึงท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีพลังงานเพื่อนรักผมว่า
ใช้ความสามารถที่มีอยู่ทั้งกฎหมายความสุจริต
แก้ปัญหาทะลุปล้องให้ได้ให้ประชาชนนั้นมีความสุขจากนโยบายรัฐบาล
มีความสุขจากการแก้ไขปัญหาที่จริงจังและสามารถตอบโจทย์กับประชาชนได้
วันนี้ท่านประธานเห็นนะครับท่านประธานเป็นนักกฎหมาย
กฎหมายอาจจะไม่เป็นธรรม แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอครับ